กรกฎาคมนี้ใช่ไหมที่จะ ลุ้นกันกับการโหวตนายกเนี่ยคุณผู้ชม ใช่
คือนอกจากต้องลุ้นว่าสวจะยกมือให้แล้ว
ต้องลุ้นด้วยว่าจะมีชื่อคุณพิทาอยู่หรือเปล่า
หรือจะโดนสั่งระงับปฏิบัติหน้าที่ซะก่อน

เออเมื่อวานนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งครับ
ที่เขามีการประชุมกัน

อาจจะส่งเรื่องนี้ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความผิด
โดยทางพรรคก้าวไกลครับก็ส่งหนังสือด่วนไปยังกกต.
คัดค้านคัดค้านการที่กกต.จะส่งเรื่องไปศาลรัฐธรรมนูญ

เฮ้ยที่กรกตทำแบบนี้ มันผิดระเบียบขั้นตอนของกกตเองนะ

มันดูเป็นการเร่งรัดการวินิจฉัยจนเกินกว่าเหตุ
เป็นที่น่าสงสัยว่า กกตเป็นกลางจริงหรือไม่
เพราะเหลืออีกเพียงสามวันก็จะถึงวันโหวตนายกแล้ว
แล้วจู่ๆกกตมาเร่งรัดทำข้ามขั้นตอน
มันอาจทำให้สังคมตั้งคำถามได้ว่า
องค์กรอิสระอย่างกกตทำหน้าที่ไม่เป็นกลางหรือเปล่า
แล้วสุดท้ายคุณพิธาก็หายใจยาวๆไปได้อีกวันหนึ่ง
เพราะว่าสุดท้ายแล้วการประชุมของกกตเมื่อวานนี้ครับ
ก็ต้องฟังกรกตด้วยคุณผู้ชมฮะ
ทางประธานกรกตอย่างคุณอิทธิพรบุญประคอง
บอกว่าหลังการประชุมคณะกรรมการกรกต.

เพียงแต่เป็นการติดตามความคืบหน้า
ของคณะกรรมการตรวจสอบข้อได้จริง
โดยที่ประชุมใช้เวลาประชุมตั้งแต่บ่ายโมง
แล้วก็เลิกประชุมเอาตอนสี่โมงเย็นครับ ค่ะ
วันนี้นี่แหละจะมีการประชุมกันอีกครั้งหนึ่ง

เดี๋ยวต้องลุ้นกันต่อว่ากรกตจะมีมติอะไรออกมาหรือไม่
เมื่อวานนี้ที่กรกตถูกตั้งข้อสงสัยจากพรรคเก้าไกลเนี่ย
เพราะว่าอ้าวถ้าคุณจะตรวจสอบก็ได้จริง
คุณก็ต้องเรียกคุณพิธามาสิ เรียกมาสอบถามสิ อืม
แบบนี้มันจะผิดระเบียบของกรกตเองนะ
แล้วเมื่อวานนี้ดอมมันก็มีกระแสข่าวมาไงว่าจะเรียก
คุณพิธามาสอบ นักข่าวของเราน้องแซคณัฐวินก็ประกบอยู่ที่พรรคอะก็พยายามถามกับทางพรรคทางพรรคบอกว่ายังไม่มีหนังสือมาคือปกติอะกกตจะเรียกใช่ไหมก็ต้องมี หนังสือชี้แจงมาทางพรรคก่อนพรรคเขาก็ยืนยันว่าเขาก็ยังไม่ได้รับหนังสือครับ อาๆใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้สิบโมงใช่ไหมคะ
รอลุ้นพี่เบิร์ตคิดดูสิวันนี้สิบเอ็ดใช่ป่ะ
นี่ก่อนจะโหวตทำไมมันลุ้นกันแบบทุกวัน ทุกวันเลยอะเออ
ถ้าอย่างนี้กรกตมีมติซะเมื่อวานดีกว่า
เพราะว่าถ้าประชุมวันนี้วันนี้ที่เท่าไหร่ สิบเอ็ด แล้ว สิบเอ็ด
สิบเอ็ดแล้วถ้าสิบสองแล้วสิบสามแล้วนะ ก็นั่นไง
อีกข้อหนึ่งคือถ้ากกตมีมติแล้วนะ ค่ะ
ส่งเรื่องให้กับสารรัฐธรรมนูลแล้วท่านวินิจฉัยว่า
ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ย คนก็จะมองอีกว่าอืม
แล้วศาลรัฐธรรมนูญทำไมเร่งรัดจังเลย อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะห่วงเวลาแบบนี้คุณผู้ชม
บางคนบอกว่าเป็นช่วงเวลาบีบหัวใจเหมือนกัน
ลุ้นลุ้นเอ๊ะถ้าเกิดระหว่างนี้พูดถึงรวมไทยสร้างชาติหน่อยได้ไหม
รวมไทยสร้างชาติเนี่ยแคนดิเดตนายกเขาสองคน
พลเอกประยุทธ์ กับ ทีนี้ ครับ คุณพิรพันธ์ ทำไมมันมีความเคลื่อนไหวอะไร
ทีนี้ไงคนก็เลยไปจับตามองดูว่าเอ๊ะวันโหวตอะวันที่โหวตสิบสามเนี้ย
จะมีการเสนอไหมเสนอชื่อใครคนใดคนหนึ่งในสองคนนี้จากพรรคเนี่ย
รวมไทยสร้างชาติมีคนเสนอเป็นนายกรัฐมนตรีไหม
เฮ้ยเขาบอกมา สามสี่ ครั้งแล้วบอกยังไงก็ยืนยันนั่งยันนอนยันไม่เสนอ
เชื่อไหมคุณผู้ชม เชื่อหรือเปล่า แล้วลองดูโพสต์นี้จะทำให้คุณผู้ชมสบายใจขึ้น
หรือกังวลยังไงกันแน่คือเมื่อวานนี้ค่ะคุณพีรพันธ์เนี่ย
หัวหน้าพักนะรวมไทยสร้างชาติเขาโพสต์เฟซบุ๊กยืนยันเลยนะ
คือวันนี้ต้องบอกก่อนวันนี้ สิบเอ็ด เนี่ยเขาจะมีการประชุมกัน
ประชุมพักกันแล้วจะพิจารณามติสองเรื่องสำคัญเลยนะคะ
จะประชุมกันแล้วก็เรื่องหนึ่งเนี่ยก็คือ
หนึ่งเลยจะไม่เสนอแคนดิเดตนายกของพักเราทั้งสองคน
หรือพลเอกประยุทธ์และนายพีรพันธ์
เนื่องจากว่าไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ที่จะทำให้เกิดผลเสียต่อบ้านเมืองอันนี้ข้อหนึ่งแล้วนะ
ค่ะไม่โหวตให้แคนดิเดตนายกที่มีนโยบาย
หรือแนวทางการทำงานที่ขัดรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะมาตรา หนึ่งหนึ่ง
แบ่งแยกการปกครองล้มล้างสถาบันครอบครัวระบบการศึกษา
วัฒนธรรมประเพณีที่ดีและสถาบันหลักทั้งสามของชาติ
อันมีผลกระทบต่อความมั่นคงของบ้านเมือง
นี่คือจุดยืนนี่คือความชัดเจนที่คุณพีรพันธ์โพสต์เฟซบุ๊ก
แล้วก็ย้ำด้วยนะคะ บอกว่าขอเชิญชวนทุกคนที่รักชาติ
รักแผ่นดินให้ละทิ้งความบาดหมางลืมความแตกแยก
หันกลับมาทำหน้าที่ต่อบ้านเกิดเมืองนอน

แล้วก็ยังทิ้งท้ายด้วยว่ารวมไทยสร้างชาติเนี่ยแม้จะเป็นพักเล็กนะครับ
แต่สู้เสมอกับภัยของชาติ
อย่างไรก็ตามนายพีรพันธ์ได้แจ้งขอลาที่ประชุมพัก
เพราะว่ามีปัญหาด้านสุขภาพเอามีปัญหาอะไรอะ
คุณผู้ชมครับในพีรพันธ์เข้ารับการรักษาผ่าตัด
เอ็นหัวไหล่ นะครับแต่ยังได้แรงใจจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อ่า
ก็ส่งกระเช้าดอกไม้นะครับไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล
ซึ่งเจ้าตัวโพสต์ว่าขอบพระคุณท่านนายกครับ

ถ้าสรุปจากโพสต์ของคุณพีรพันธ์เนี่ยคุณผู้ชม
หนึ่งคือยืนยันว่าไม่เสนอแคนดิเดตเพื่อแข่งกับคุณพิธา
แต่สองก็คือก็ไม่โหวต
ไม่โหวตให้กับแคนดิเดตนายกที่มีนโยบายอะไร
มันขัดกับรัฐธรรมนูลโดยเฉพาะมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง กับการแก้ไขนั่นเอง
ใช่ค่ะเอาเราก็ให้เห็นความเคลื่อนไหว